คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าข้อบังคับออกมาจากทางของกรมการขนส่งทางบกนะคะเขาบอกว่า
คนที่ใช้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลหรือว่ามอเตอร์ไซค์ส่วนตัวที่เป็นป้ายทะเบียนขาวอะค่ะ ค่ะ
คือจะต้องถ้าคุณจะทำอาชีพนี้นะคุณก็จะต้องเอารถของคุณเนี่ยไปลงทะเบียนเป็นรถสาธารณะ
ก็คือจะเป็นทะเบียนเหลืองแล้วคุณก็จะต้องไปทำใบขับขี่แบบสาธารณะด้วย
คุณถึงจะสามารถประกอบอาชีพนี้ต่อไปได้นะคะ
เขาตั้งใจจะไปยื่นหนังสือเรียกร้องออกกฎหมายรองรับอาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน
ต้องปรับรูปแบบการให้บริการจากที่กรมการขนส่งทางบก
เขากำหนดว่าคนที่จะรับผู้โดยสารได้จะต้องเป็นรถสาธารณะเท่านั้นเป็นมอเตอร์ไซค์สาธารณะ
ไม่ให้รับข้ามเขตและอัตราค่าโดยสารต้องเป็นอัตราเดียวกันกับวินมอเตอร์ไซค์
ออกจากระบบภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน
คำสั่งนี้กระทบเขามากเพราะเขาไม่มีอาชีพประจำ
ซึ่งวันนี้ทางกลุ่มก็เลยจะไปยื่นหนังสือที่สภาเรียกร้องขอให้มีการพิจารณา
เลื่อนกำหนดกรอบเวลา สามสิบ วันที่จะให้เอารถมอเตอร์ไซค์ส่วนบุคคล
เขาจะมีมาตรการในการรองรับหรือว่ากฎหมายที่เหมาะสม
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันนะคะ